ขอให้แฟนคลับคู่จิ้นนุ๊กปายมารวมกันตรงนี้เลย
พี่แจ๊กรีนตั้งใจปั้นเพื่อให้แฟนคลับได้ดูกัน

จะได้เห็นความน่ารักของทั้งนุ๊กแล้วก็ปายค่ะ
ต้องบอกว่ารักเหนียวแน่นหนึบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
บอกเลยนะคะงานนี้พี่
นั้นมีแต่ให้ คนนี้นั้นมีแต่ให้ เออนะคะให้จริงค่ะ
อย่างพวงมาลัยน้ำใจเนี่ยเขาทำเป็นรูปตุ๊กตามาเลย

เป็นรูปหมีนะคะแล้วก็รูปปลาวานไอ้ตาวานไง

ที่ตัวเองเนี่ยคว้ารางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยม
ไหนจะพุงมัวลัยน้ำใจนะคะที่คล้องให้ทั้งคู่เลยค่ะ
นุ๊กปายค่ะในงานฉลองความสำเร็จหนังเรื่องเฟื่อน
ซึ่งคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากการโหวต
จากเวทีสุพรรณหงษ์ครั้งล่าสุดค่ะ
ปีนี้เขาพากันจับมือคว้ารางวัลนะคุณ
พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยไปเจอหนุ่มนุ๊กในงานประกาศวันนคราชนะคะ
เลยนุ๊กตอนนี้คือหล่อขึ้นเยอะมากเธอ
อันนี้เรื่องจริงไม่จกตา เขาหล่อแล้วตรงเนี้ยคือแบบว่าต้องถ่ายรูปเก็บไว้เลยอะเกาหลีอะยองเซโยมากออร่า แอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าหล่อ
เต็มนะคะแถมน่ารักกับพี่แจ๊กกะรีนมากถ่ายรูปแล้วก็อุตส่าห์ไปลงไอ
ถึงประเด็นที่โพสต์เชิงตัดเพาะน้อยอกน้อยใจ

ซึ่งนุ๊กก็ตอบกับเราว่าที่โพสต์ไปไม่ได้อยากดราม่านะคะ

เอาเป็นว่าไปฟังเสียงหนุ่มนุ๊กสุดหล่อคนนี้เลยค่ะ

วันนี้แฟนคลับมาเชียร์นุ๊กเยอะมากเลย
โอ้โหก็รู้สึกรู้สึก
มันตำอยู่ในใจมันปราบปลื้มทุกอย่าง
มันใจมันบานใจมันพองโต

มันเป็นความรู้สึกที่ดีใจ
ที่เขาไม่ใช่ เอฟ ซี เราแต่เขามาคอมเมนต์เรา

สมมุติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีสักห้าเปอร์เซ็นต์แหละ

เนี่ยพูดข่าวนุ๊กปายปุ๊บ เอฟ ซี มาเลย

คุณ ดารันใช่ไหมคะ
ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ

ก็จะทราบว่าน้องนุ๊กน้องปายเนี่ยเขาดังมากเลย

แต่เอาจริงนะคู่นี้หน้ากล้องน่ารักยังไง

ใช่ค่ะฝากแม่นะคะ

เป็นสื่อเล็กสี่สาวที่จะคอยเล่าข่าวแบบนี้ต่อไป